พาคุณผู้ชมไปที่มหาสารคามค่ะ
เพราะว่าหลายครั้งที่คนขอความช่วยเหลือมาจริง
อันนี้ค่ะคือลูกขอความช่วยเหลือมาผ่านทางทีมข่าวของเราด้วยนะคะ
ของเขาอะค่ะไปหลงเชื่อร่างทรงองค์ปู่
แล้วปัญหาที่เกิดขึ้นคือสูญเสียเงินไปเป็นล้าน
หลักล้านเลยนะคะครับนอกจากนั้นค่ะร่างทรงให้น้ำอะไรมาก็ไม่รู้อะค่ะ
สีมันแปลกกลิ่นแปลกเอามาให้พ่อแม่เธอดื่ม
ก็เป็นห่วงเรื่องของสุขภาพเรื่องของความปลอดภัย
ทีนี้หมอปลาไปช่วยจะช่วยได้ไหมเดี๋ยวลองดูหน่อย
เพราะว่าเมื่อเช้าหมอปลาก็ไปจริงนะคะไปกับทีมงานของหมอปลา
มีทนายภัยศาลมีทนายโนบิ ไปที่บ้านของ ที่เขาร้องเรียนมาขอให้ช่วยเหลือค่ะ
คุณพ่อคุณแม่เป็นคุณครูนะคะคุณครูเกษียณทั้งสองท่านเลย
ในอำเภอโกสุมพิสัยมหาสารคามคือลูกกับญาติพยายามไปคุย
ให้พ่อกับแม่ออกมาจากบ้าน เพราะว่าจะช่วยเหลือเนอะ
กับแม่ขังตัวเองอยู่ในบ้านเป็นสัปดาห์นะคุณผู้ชม
ไม่ยอมออกมาเลยอยู่ในบ้านเป็นสัปดาห์ไม่ออกมา
ไม่คุยกับใครไม่อะไรกับใครเลยลูกเป็นห่วงมาก
เนี่ยอย่างที่บอกว่าไอ้อะไรก็ไม่รู้ที่ร่างทรงเอามาให้ดื่มเนี่ย
หมอปลาเขาพยายามจะพิสูจน์นะคะ
มันเป็นน้ำด้านในเป็นแบบสีเหลืองใสนะ
ร่างทรงบอกว่าอันนี้ฉีดพ่นนะตอนสวดมนต์

จะเรียกเงินเรียกทองให้มันเพิ่มขึ้น
ขวดแรกเป็นใสสีเหลือง

ดื่มตอนสวดมนต์ทุกวันเลย

ขอลองทั้งสองขวดเนี่ยมันคืออะไรเดี๋ยวลองดูนิดนึงนะคะ
สวดเขาให้ฉีดฉีดฉีดฉีดแล้วก็เป็นกลิ่นที่ติดกับพระ

แต่น้องคนที่เขาโดนพ่อแม่โดนก็โดน คืน

ต้องกินว่าเป็นเป็นน้ำสมุนไพร เนี่ยตัวนี้สำคัญ

โต๊ะ ไม้ตลอด เลยค่ะ อันนี้คือให้กินนะครับตอนนี้ให้กิน โอ้นี่

กินค่ะ ให้กินแล้ว
อันนี้อันนี้เป็นน้ำต้มสมุนไพรให้กินตลอด

ปลาคือกล้าคะ มีอะไรไม่กล้า
แม่งวันนั้นเป็นยาพิษมาทีแล้ว กินเลย
วันนั้นเป็นยาพิษมาทิ้งแล้ว แต่ทีนี้เรา

ถ้าเราออกข่าวไปเขาก็จะตื่นตัวไหมครับ
คือตอนนี้ในบ้านมีแต่กลิ่นนี้แหละค่ะ
ที่บ้านเขาก็ต้องมี แบบนี้ อบอวนมากเลยกลิ่นน้ำอบ อันนี้

หมอปลาก็ทั้งดม

ที่เขาให้ฉีดพ่นตอนสวดมนต
แล้วก็ฉี่ใส่แก้วแหวนเงินทองเรียกเงินเรียกทอง
หมอปลาบอกว่ามันคล้ายน้ำมันมะกอกผสมน้ำอบ

ขวดที่สองที่เป็นน้ำสีน้ำตาลเข้ม

ให้ดื่มหมอปลาบอกว่ามันรสชาติเหมือนยาเด็กเหมือนยาแปลกๆอะ เนี่ย ดูหน้า หน้าเหยเกเลยหมอปลาชิมแล้ว รสชาติมันแปลกมากหมอปลาบอกเอาอย่างงี้งั้นขอเก็บไว้ตรวจสอบก่อนก็แล้วกัน นี่ยอม พลี ชีพเลยเหรอ ยอมพลีชีพเลยนะเนี่ย ครับ
นายบุญถมค่ะพี่ชายของคุณครูเกษียณทั้งสองท่านนะคะ
ก็บอกว่าน้องเนี่ยเปลี่ยนไปเป็นคนละคนเลย
จากเดิมที่ยิ้มแย้มแจ่มใส
หลังไม่ยอมเปิดบ้านให้ไม่ยอมเจอ
ใครก็สงสัยว่ามันเกิดขึ้นจากอะไร
ลูกกับญาติก็ไปที่บ้านของครูเกษียณนะคะ
จะไปกราบไปช่วยไปดูไปอะไรอย่างนี้
แต่มันไม่ง่ายเข้าไปในบ้านก็ไม่ได้
สุดท้ายหมอปลาอุตส่าห์จะไปช่วย

เรียกก็ไม่ออกมาเข้าก็ไม่ได้
ก็เลยเนี่ยพยายามอยู่แบบนี้

สภ.โกสุมพิสัยให้เข้ามาช่วยค่ะ
หมอปลาอุตส่าห์จะไปช่วย

ก็เลยเนี่ยชุนละมุนแบบนี้

ลูกญาติญาติก็คุยกันอยู่นานนะคะเนี่ยพยายามจะขอเข้าไปช่วยขอเข้าไปคุยหน่อย
สุดท้ายยอมให้หมอปลาและทนายภัยศาลเข้าไปคุยด้วยค่ะ
สุดท้ายยอมเดี๋ยวไปดูในบ้านนิดนึงนะคะ
ในบ้านก็จะมีพระพุทธรูปมีกุมันทองมีครุฑมีรูปปั้น
ทั้งหมดทั้งมวลเหล่านี้ได้มาจากร่างทรงได้มาจากร่างทรงหมดเลย
คุณครูเกษียณทั้งสองท่านบอกว่า รักลูกหลานเหมือนแก้วตาดวงใจ
แต่ไม่อยากออกจากบ้านคือไม่เจอใครก็อยากจะปฏิบัติธรรม
อยากจะรักษาคำพูดที่แบบรับปากกับร่างทรงไปแล้วว่าจะปฏิบัติธรรม
ส่วนเงินที่ลูกหลานเป็นห่วงว่าโอ้โห ตั้งแต่ไปหลงเชื่อร่างทรงเนี่ย

คือครูเกษียณทั้งสองท่านบอกว่ามันเป็นเงินที่ต้องใช้หนี้กรรม

ไม่ใช่ว่าหนี้แบบเชิงพาณิชย์

เข้าใจลูกอยู่ครับเพราะว่าผมนี่เป็นคนรักลูกมาก
ลูกทุกคนเหมือนดวงตาแก้วแก้วตาดวงใจนะครับ
แล้วก็ยังมีหลานอีกตั้งแปดคน
ผมก็คิดว่าผมจะดูแลเขาให้ดีที่สุด
แต่ว่าเผอิญว่าช่วงนี้มันเกิดปัญหาที่มีข่าวว่าลูกไม่เข้าใจพ่อแม่
สิ่งที่พ่อแม่ทำผมคิดว่า ผมมีสติสัมปัชญะดี
แล้วก็สามารถที่จะดูแลลูกหลานได้
สิ่งที่เขาเสนอข่าวไปเป็นสิ่งที่ไม่ดี
ผมคิดว่าก็ปล่อยวางมันไปนะครับ
เพราะว่าเรื่องอะไรมันเกิดขึ้นมันคงเป็นบุพกรรมผมแต่ชาติปางก่อนกับมั้ง
แต่ว่าเมื่อเราได้สติเราก็คิดว่าเออเอาพูดให้ข่าวฟังก็ได้
ว่าเรามีความตั้งใจที่จะปฏิบัติธรรม
ที่เป็นหนี้ว่าว่าจะใช้เขาเนี่ยตอนนี้ใช้แล้วใช้หมดแล้ว
เคลียร์จบแล้ว ไม่ไม่มีอีกแล้ว
ที่ที่เอาของเขามาสองล้านอะ ใช้ไปแปดแสนกว่าบาท ตอนนี้ใช้หมดแล้ว
คือตอนนั้นที่เป็นข่าวใหม่ใหม่ที่เราเคยนำเสนอไปเนี่ย ค่ะ
ลูกเขายืนยันบอกพ่อกับแม่เขาไม่เป็นหนี้ใครเลยนะ
วันนี้คุณครูบอกแล้วว่าเป็นหนี้กรรม

เป็นหนี้กรรมสองล้านแล้วก็ต้องใช้ให้กับกับร่างทรงคนนี้
ค่ะแต่สุดท้ายหมอปลาก็เลยบอกว่างั้นเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน
ในเรื่องของคนภายในครอบครัวเนาะ

คุณครูเกษียณสองท่านนี้ก็พูดคุยกับลูกหลาน
ลูกหลานก็กราบไหว้คือขอขมากันเลยนะ
ขอขมากันก็ให้ครอบครัวกลับมารักกันเหมือนเดิม

คือคนในครอบครัวเขาก็มองว่าก็เข้าใจมุมของความเชื่อเนอะ
บางทีเขาเชื่อแต่ถ้าเชื่อแล้วมันทำให้เสียเงิน
มันทำให้แบบ เสียความสัมพันธ์ภายในครอบครัว
มันก็ต้องแก้ไข ก็กราบขอโทษขอโพยขอขมากัน
ก็เข้าใจแหละก็จะได้กลับมามีความสัมพันธ์ที่ รักใคร่กลมเกลียวเหมือนเดิม
แต่ถ้าเราเป็นลูกเป็นหลานนะใช่ไหม เราก็เป็นห่วงไง
คือไอ้เงินจะเท่าไหร่ก็แล้วแต่ถ้าความสุขของพ่อของแม่ก็ไปทำบุญ
สร้างพระสร้างโบสถ์สร้างวิหารเรายังเข้าใจ
แต่ลูกเขาบอกโอ้โหเอาไปให้ร่างทรง
หมอปลาบอกว่าให้คนในครอบครัวเขาทำความเข้าใจกันนะคะ
หมอปลาขอไปเจอร่างทรงดีกว่าค่ะไปต้นเรื่องดีกว่า

พยายามจะไปหาร่างทรงแต่ไม่เจอตัวนะคะ

แต่ได้คุยโทรศัพท์กันกับร่างทรง
ร่างทรงบอกว่าก็ไม่ได้เป็นองค์เทพอะไร
เป็นคนชอบปฏิบัติธรรมชอบสวดมนต์
ส่วนครูเกษียณทั้งสองท่านที่เรียกปู่เนี่ย
หมายถึงปู่ฤษีและหลวงปู่ดูพรมปัญโยพระเกจิที่นับถือ
ส่วนพิธีกราบไหว้ต้นมะขามก็เป็นการขอโชคขอลาบกับเจ้าที่เท่านั้นเอง
เกษียณสองท่านเป็นฝ่ายมาหาเองนะ

ก็เลยชวนพากันสวดมนต์
ตอนนี้ลูกหลานของครูที่ไปแจ้งคมแจ้งความอะไรเอาไว้

ไม่อย่างนั้นเนี่ยร่างทรงบอกว่าทางฝั่งของร่างทรงจะดำเนินคดีกลับเหมือนกันนะ
คุณตาคุณยายมาหามีแต่คุณตามาที่แรกน่ะคุณยาย
ไม่ได้มามาคุยธรรมะกันเพื่อนบอกว่าเพื่อนสว่างเพื่อนมีความสุขแล้วทีนี้มีวันเดียว
ที่พี่ออกไปคนโทรเรียกว่าที่พี่นั่งอยู่เสื้อสีเขียวๆที่เอาไปออกในสื่อพี่ได้นั่งอย่างนั้นจริงๆพี่จะกลับบ้านคุณตาว่ามานี่
มานี่มาอวยพรให้ตาหน่อยจะกราบมนต์แต่สวดมนต์ยังไงเอาบทไหนสวดก็ไปบอกกัน
นี่ร่างทรงเขาชี้แจงมาแบบนี้
สุดท้ายแล้วเนี่ยนะคะหมอปลาก็เลยบอกว่าคือ
คุณครูเกษียณทั้งสองท่านเนี่ยเป็นคนดีมากนะอืม
เป็นห่วงแล้วก็ไม่อยากจะให้โดนหลอก
ไม่อยากจะให้ต้องเสียเงินเสียทองเสียเวลา

เขามองว่ามันเหมือนกับทำเป็นขบวนการ

หมอปลาเลยบอกว่าถ้ามีใครคนอื่นที่แบบตกเป็นเหยื่อ

หมอปลาก็จะมีการรวบรวมแล้วก็ช่วยเหลือค่ะ
เผื่อที่จะมีการดำเนินคดีอะไรก็ว่ากันไป แกดีเกินฮะ
คนที่เอาเงินของแกไปเนี่ย ผมกล้ายืนยันนะว่าครูเนี่ยแกไม่เป็นคนที่มันไปเอาเงินของใครมาหรอกแต่แกอ้างแกอ้างว่าเป็นหนี้กรรมซึ่งผมก็เพิ่งเจอวันนี้หนี้กรรมเป็นตั้งสองสามล้านเลยเหรอ คือแกดีเกินนะ แล้วได้ข่าวมาอีกว่า ทำกันเป็นขบวนการ มีทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจ
มีทั้งครู เดี๋ยวใครที่มีข้อมูล
ใครที่โดนไอ้แก๊งพวกเนี้ย หลอกลวงเนี่ย
Inbox เข้ามาเลย เพราะเราจะไม่ปล่อยให้คนชั่วเหล่านี้
มาหลอกคนดีแบบนี้อีกนะ
ว่าถ้ามีตำรวจเร็วแบบนี้
อย่าเอาไว้เลยครับ ถ้าอยากจะรวยก็ทำอาชีพเสริม
แต่ไม่ใช่เสริมส่งให้พวกคุณมาต้มตุ๋นหลอกลวงคนแบบนี้